คุณผู้ชมคะเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ต้องบอกเลยว่าบุคลากรทางการแพทย์

และบุคลากรทุกคนที่อยู่ในโรงพยาบาลทำงานหนักจริง
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้นะคะ
เป็นคลิปที่โรงพยาบาลเพชรชบูรณ์

ประทับใจถึงขั้นต้องขออนุญาตหยิบมือถือมาถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊คค่ะ
ได้ยินเสียงหนูก็เลยออกมาฟัง
เสียง เพราะ มาก ไอ เดียน้องเข้าออกมา กักตัวไว้ก่อ
ตา ต้องสิ้นชีวา เยียวยาไม่ทันหลายคน
มองนักรบเสื้อกาวทั่วลา ปรบมือลั่นฟ้า
โอ้โห ร้องสดเสียงเพราะขนาดนี้ เหมือนนักร้องอาชีพเลย
นี่เป็นเพียงบางช่วงบางตอนในคลิปนะคะ
คุณพี่ผู้หญิงท่านนี้ร้องเพลงให้กำลังใจ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อเพชรัตน์

แล้วก็มีข้อความบอกเอาไว้ว่า
มีความสุขในการทำงานมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ม่วนหลายคนไข้มีความสุข
นางพยาบาลอย่างเราก็แฮปปี้จ้า

แล้วก็แนบคลิปภาพในวอร์ดของผู้ป่วยนะคะ

เป็นญาติของคนไข้ค่ะ
ร้องเพลงให้กับคนไข้
ญาติคนไข้รายอื่นก็ฟังอยู่ด้วยนะคะ

ไม่คิดว่าเป็นการร้องสดของญาติคนไข้

หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปค่ะ
คนที่ร้องเสียงเพราะคนนี้นะคะ
ชื่อว่านางสาวปรานีคุณสารอายุสี่สิบสองนะคะ

เตรียมผ่าตัดเปลี่ยนเลนดวงตา

แต่วันนั้นแม่ยังผ่าตัดไม่ได้

ห้องรวมก็ทุกคนก็เครียด

นักรบเสื้อกาวพยาบาลมาขอร้องให้ร้องให้ฟัง
แล้วเธอก็เลยเนี่ยค่ะพยาบาลอัดคลิปเอาไว้เลยนะคะ พยาบาลเจ้าของ เฟซบุ๊ก เปิดใจนะคะบอกว่าตั้งแต่ ครับ
เป็นพยาบาลมาไม่เคยเห็นบรรยากาศที่มีความสุขแบบนี้เลยประทับใจมากก็เลยขออนุญาตคุณพี่ปราณีที่ลุกขึ้นยืนร้องเพลงนะคะขออนุญาตคนไข้ในวอร์ดทุกคนแล้วด้วย
ยงใสรวมถึงคุณแม่กลับไป